ใครที่ไปเที่ยวตามที่ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรืออะไรก็ตาม
ก็ใช้โอกาสนี้หาเลขเด็ดไปด้วย

เกาะคำชโนธคนแน่นทุกครั้งทุกงวดเลย
ไปดูบรรยากาศที่วังนาคินดินแดนพญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

ผู้คนแห่แหนไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่และแม่ย่ากันเนืองแน่น

เริ่มที่ไหว้ขอพรศาลพ่อปู่แม่ย่า
จากนั้นก็ไปขอโชคลาภที่ต้นมะเดือยักษ์
ช่วงนี้เนี่ยกรรมการวัดห้ามสัมผัสต้นมะเดือนะ
แต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามนะครับ
แม่ลูกคู่นี้เนี่ยนะฮะใช้มือถือส่องหาตัวเลขที่ต่อชะโนด
นั่งหมอบนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะได้เห็น
นั่งหมอบอยู่ในแบบนี้ สักพักใหญ่
ก้มเงยส่องซ้ายส่องขวาสุดท้ายได้เลขครับ

แต่ถ้าใครยังมองไม่เห็นนะครับก็ไปที่ขันน้ำมนต์
ไม่ต้องส่องให้เมื่อยตาเพราะตัวเลขน้ำตาเทียนมันลอยเด่นเป็นสง่าอยู่นะฮะ

ก็เลือกกันไปตามวิจารณญาณนะครับ

อันนี้ขอแวะลำพูนแป๊บนึงอ่า

เขาพาไปดูต้นจำปีหลวงป่าขนาดใหญ่

อยู่ที่หมู่ห้าตะบลนาซายอำเภอลี

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พานักข่าวไปดูนี่เลย

ชาวบ้านก็เลยเอาไปเก็บไว้ที่สาราท้ายหมู่บ้านนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเอาพวงมาลัยไปคล้องที่ลำต้น
เพราะเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

ส่วนที่เห็นน้ำแดงกับชุดไทยที่แขวนอยู่เนี่ย
เพราะว่ามีคนเขาไปขอโชคจากต้นจำปี

ถูถูตรงลำต้นไปส่องหาเลขก็ได้

คนถูกเขาก็เอาของไปแก้บน
เลขก็ชัดนะเป็นเป็นรอยเลยอะเป็นรอยเลยอะเออชัดเลยอะเอออืม
ส่วนใครที่ชื่นชอบไอ้ไข่นะคะอยากให้ไปที่วัดสนามชัยอ่างทองกันหน่อย
ไอ้ไข่วัดสนามชัยเขาคึกคักมากค่ะ
บางคนเขาขนรูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กของเล่น
แล้วก็ไปจุดประทัดแก้บนหลังไปขอพรแล้วสมปรารถนานักเสี่ยงโชครายใหม่
ก็ไปขอโชคลาภเหมือนกันที่รูปปั้นไอ้ไข่
แล้วก็เก็บปลายประทัดคล้องคอไอ้ไข่เนี่ยนะคะไปเสี่ยงดวงกันด้วย
คือเห็นชัดแบบนี้ไม่ต้องเล็งแล้วล่ะว่าเลขอะไร

ครับอ้าวไปที่วัดห้วยมงคลที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์กันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้เป็นวันเลิกดีนะครับขึ้นหกค่ำเดือนหนึ่ง
ท่านเจ้าวาดวัดห้วยมงคลถือเลิกประกอบพิธี
เททองหล่อไอ้ไข่เนื้อทองเหลืองที่ลานด้านหน้าหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ครับ
โดยเป็นรูปปั้นไอ้ไข่ที่ถอดแบบมาจากไอ้ไข่ไม้ตะเคียนพันปีที่อยู่ในวัด
มีความสูงสามเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรหนักทั้งตันหนึ่งเนี่ย
หล่อด้วยแผ่นทองคำแท้ลงอัคระเลขยันอธิษฐานจิตจากสี่สมเด็จชื่อดัง
และทางวัดนะครับเตรียมประกอบพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วย
ในพิธีมีเจ้าของร้านดอกไม้สดรายหนึ่งนะครับจากเมืองกรุงเลยนะฮะร่วมบริจาคเงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท
สร้างสาราไอ้ไข่ด้วยหลังจากมาขอโชคจากไอ้ไข่ไม้ตะเคียนแล้วเนี่ย
ขายที่ได้กว่า สองร้อย แปลง แถมถูก รางวัลที่ห้าและเลขท้ายสองตัวอีกหลายฉบับนะ โอ้โ ห
ครับบรรดาคอตัวเลขก็ไม่พลาดที่จะเก็บหางประทัดนะครับในพิธีเนี่ยที่ออกมาเป็นตัวเลข
มงคลเนี่ยไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะครับ อืมในวันเดียวกันคุณผู้ชมครับที่สำนัก
อบรมจริยธรรมพระพุทธบาทควรสงฆ์นะฮะที่จังหวัดตรังเนี่ยเขามีพิธีการ
วงสวงเปิดภูมิเปิดบารมีสร้างพญาอนันตนาคราชเก้าเศียรครับมีความสูงห้าเมตรยาวห้า
ร้อยสิบเก้า เมตรบนฐานกว้าง สี่คูณสี่ เมตรท่ามกลางชาวตรังนับพันที่นุ่งขาวห่มขาวไปร่วมพิธีบรรยากาศก็มีความเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
จากพิธีทางพุทธแล้วก็มีทางพรามด้วยนะก็มีนางรำแล้วก็ชุดบายสีที่มาจากวังคำชโนธด้วยจากอุดรเนี่ยนะ
รำถวายองค์พญานาคด้วยนะก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าคำชโนธก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของพญานาค
ค่ะ นะที่ตรังมีบวงสรวงก็เลยเอานางรำจากคำชะโนดไปรำด้วย ถวายพญานาคร่วมกับนางรำมโนราของทางใต้เขา
เป็นการผสมผสานความศรัทธาของสองทั้งท้องถิ่นเข้าด้วยกันแล้วก็แน่นอนคนก็เอาเรื่องของความยาวต่างๆไปเสี่ยงโชคกันนะครับ